จะได้ยินเสียงนะครับบอกหนีพ่อหนีพ่อคือภรรยาเขาเรียกสามี จังหวะอยู่ข้าง ค่ะ
ในตู้ขายตัวกันแล้วก็มองไปที่ถนนพอดีนะฮะก็เลยพากันวิ่งหนีทันนะครับ
ตรงนี้นะ โอ้โหมายังไงนี่คันนี้นะครับกระบะสีดำคันนี้นะครับ
มาทางที่ขับมาเนี่ยเขาขับมาทางอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
่งหน้าจะไปทางโคราชมาถึงตรงนี้เป็นสามแยกใจกลางอำเภอบ้านใหม่
เสียหลักลอยข้ามเกาะกลางถนนพุ่งเข้ามาอีกฝั่งถนนหนึ่ง
แล้วพุ่งเข้ามาที่ตู้ขายตั๋วท่ารถนะฮะเป็นท่ารถสุภาพนะฮะเต็มแรงนะครับ
สองสามีภรรยานะครับคือนายพลันยูวันดีอายุหกสิบเก้ากับนางสุภาพวันดีอายุหกสิบ
กำลังทำงานกันอยู่พอดีนะครับ
สามีเนี่ยเขาเป็นนายท่าภรรยาเป็นคนขายตัวรถทัวร์
อยู่ตรงจุดที่เป็นตู้ขายตั๋วพอดีนะฮะ
แล้วกำลังหันหน้าออกไปทางถนนก็เลยเห็นทันพอดี

พุ่งเข้ามาเนี่ยโชคดีมากสองคนก็เลยไม่เจ็บนะ
ทางภรรยาเองเนี่ยตอนแรกขาข้างหนึ่งติดอยู่ในตู้ด้วยนะ
แต่เคราะห์ดีที่ไม่เจ็บนะฮะไม่โดนอะไรมากไปกว่านั้น

รถกระบาดที่พุ่งชนพังเสียหายกระจกแตกระจายนะครับ
คือตอนที่ไปตรวจสอบหลังเกิดเหตุเนี่ยในรถยังเปิดเพลงเสียงดังอยู่เลยนะครับ
ตู้ด้านหน้าก็พังเสียหายเสาไฟฟ้าแถวนั้นหักงอไปด้วยตรงนี้ฮะ
นายพระรันยูบอกว่าเขาเพิ่งให้ช่างมาติดกล้องวงจรปิด
ตรงจุดนี้แค่วันเดียวนะครับแล้วก็กล้องนี้นี่แหละ
บันทึกภาพเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ได้
เชื่อว่าที่รอดตายมาได้เพราะบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง
ทั้งตัวเขาแล้วก็ภรรยาแล้วก็โชว์สร้อยให้ดูเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
พระที่ห้อยอยู่เนี่ยติดตัวอยู่เนี่ยมีทั้งเหรียญสมเด็จวรคัง
แล้วก็เม็ดพระศกพระเจ้าใหญ่วัดหงษ์ มันขามมันมาจากทั้งหนองขอนเรามา
คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะครับ
จากแรงกระแทกอย่างแรงฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
คือแอร์แบ็คของกระบะเนี่ยทำงานแต่ว่าก็บาดเจ็บนะครับ
สพบ้านใหม่ชัยพฤษ บอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ทางหมอช่วยตรวจสอบให้ด้วยนะครับ
ให้เจาะเลือดเพื่อตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของคนขับกระบะแล้ว
เป่าคงไม่ไหวเพราะว่าบาดเจ็บอยู่ตอนนี้
ก็เจาะเลือดไปก่อนส่วนข้อหาต่างเดี๋ยวจะแจ้งกันต่อไป